ทีนี้คุณผู้ชมเราอยากไปดูบรรยากาศสดที่ชุมพรกันหน่อยนะคะ
เพราะว่าตอนนี้ชุมพรก็เริ่มมีฝนโปรยปลายลงมา
แล้วก็ฟ้าครึ้มมีเมฆปกคลุมนะคะ

ส่วนชาวบ้านเขาก็ติดตามข่าวสาร

เพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์นะคะ
ดังนั้นณตอนนี้เราไปติดตามบรรยากาศสดจากคุณสมศักดิ์ศรีชุ่ม
รายงานสดมาจากชุมชนปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรค่ะ

ในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านะครับพายุปลาบึกก็จะทำการขึ้นฝั่งนะครับ
ทำให้หลายจังหวัดและก็หลายหน่วยงานนั้นเป็นกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้
ที่จังหวัดชุมพรเองก็เช่นเดียวกันนะครับ
ที่ทางผู้ว่าราชการจังหวัดเองนั้นก็มีการเตรียมพร้อมรับมือกับพายุปลาบึกนะครับ
โดยมีการจัดเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือในการช่วยชีวิต ชาวบ้าน
รวมไปถึงประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงต่างนะครับ
แล้วก็ทางในส่วนของชาวบ้านเองนะครับก็ได้มีการที่จะเตรียมช่วยเหลือตัวเอง
ด้วยการตุนข้าวสารอาหารแห้งไว้ประทังชีวิตหากเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับ
และด้านหลังของผมนะครับก็เป็นสภาพอากาศที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะครับ
คุณผู้ชมจะเห็นว่าสภาพของทะเลนั้นมีคลื่นลมแรงนะครับ
แล้วก็เริ่มแรงขึ้นเรื่อยนะครับ
เพราะผมมาอยู่ตรงจุดนี้ประมาณเวลาสิบโมงนะครับจนถึงขณะนี้ก็เป็นเวลาเที่ยง
ก็สังเกตว่าน้ำทะเลนั้นมีสีดำแล้วก็ค่อนข้างที่จะขุ่นกว่าปกตินะครับ
แล้วก็จากการที่ผมสอบถามชาวบ้านนะครับ
ในพื้นที่บริเวณดังกล่าวจะเป็นที่จอดเรือประมงขนาดเล็ก
แต่ว่าวันนี้นะครับไม่มีวิแววของเรือประมงจอดเลยแม้แต่ลำเดียวนะครับ
ซึ่งนี่ก็คือผลกระทบที่เกิดขึ้นจากพายุปลาบึกนะครับ
ขณะที่บรรยากาศบริเวณชุมชนปากน้ำอำเภอเมืองชุมพรนะครับ
พบว่าประชาชนยังคงใช้ชีวิตปกติแต่ก็เงียบกว่าทุกวัน
และทางเทศบาลตำบลปากน้ำก็มีการใช้รถขยายเสียง
ประกาศเตือนชาวบ้านให้เตรียมรับมือกับพายุลูกนี้
นางรัตดาวันนะครับแม่ค้าในตลาดบอกว่า
กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนเรื่องพายุปะบึก
ก็ทำให้บรรยากาศในตลาดเริ่มเงียบเหงา
เพราะทุกคนเป็นกังวลกับสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้น
และเตรียมตัวในการตุนเสบียงอาหาร
และสิ่งของที่จำเป็นในการดำรงชีวิต

ขณะที่ตัวเองก็ได้เตรียมตัวไว้เช่นเดียวกัน
ส่วนภาพท้องฟ้าสีแดงหรืออุกาฟ้าเหลือง
ที่มีการแชร์กันเป็นจำนวนมากตั้งแต่เมื่อวานนี้นั้น
ชาวเลก็จะเชื่อว่าเป็นสัญญาณอันตราย

เพราะเมื่อครั้งพายุเกเมื่อสามสิบปีก่อน

แต่ส่วนตัวก็ยังไม่กังวลกับพายุลูกนี้มากนะครับ
เพราะสมัยนี้มีเครื่องมือเตือนภัยและเทคโนโลยีต่างๆที่ดีกว่าสมัยก่อนครับ
อย่างที่นายกได้เกินเอาไว้นะคะ
แต่ว่ามีประสบการณ์มามั่งแล้วจากสองครั้งที่แล้วค่ะ ครับ

ข่าวสารบ้านเมืองไม่ตกก็เลยไม่รู้สึกกลัว

แต่ว่าเมื่อก่อนมันไม่เตรียมพร้อมขนาดนี้ก็ยังยังรู้สึกว่ายังไม่ค่อยจะย่อนเท่าไหร่
ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ ตอนนี้การสื่อสารมันดีมากค่ะ
ขณะที่บริเวณสะพานปลาปากน้ำนะครับก็พบว่าบรรยากาศเงียบเหงากว่าทุกวัน
มีเรือประมงนำปลามาลงเล็กน้อยนะครับเพราะชาวประมงเริ่มนำเรือขึ้นฝั่งกันเป็นจำนวนมาก
เพราะจากการประกาศเตือนถือว่าพายุลูกนี้นะครับมีกำลังแรงมาก
โดยส่วนตัวก็ได้มีการนำเรือทั้งสองลำขึ้นฝั่งเรียบร้อยแล้วครับ
ตอนนี้ทางทางเหนือไม่มีแล้วนะถ้าเป็นลมทางเหนือก็ตอนนี้โอเคออกได้แล้วแต่ที่ชาวประมงกลัวอยู่ตอนนี้ก็คือพายุลูกนี้ครับผม ครับ ถือว่าหนักหนักหนักที่สุดในรอบสามสิบปี ก็ข่าวสารที่ฟังมามันก็หนักไงเลยไม่กล้าเรือออก เรียกเข้าฝั่งมาหมดแล้ว ขณะที่นายวิบูลย์รัตนกรวงศ์นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรก็เปิดเผยว่า
ขณะนี้นะครับได้สั่งการให้หกอำเภอในพื้นที่เสี่ยงนะครับ
เตรียมรับมือกับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า
นอกจากนี้นะครับยังได้ย้ายผู้ป่วยติดเตียงออกจากพื้นที่เสี่ยงทั้งหมดแล้ว
พร้อมทั้งอุปกรณ์การช่วยเหลือต่างด้วยนะครับ
ที่อาจจะตามมาหลังพายุลูกนี้ขึ้นฝั่งนะครับ
เพราะทางจังหวัดยังไม่เคยประสบเหตุในลักษณะนี้มาก่อนครับ
ทั้งหกอำเภอนะครับมีการกำหนดสถานที่ที่จะเคลื่อนย้ายอพยพ
เตรียมความพร้อมไว้เรียบร้อย รอสัญญาณในการที่จะอพยพเท่านั้น
แล้วก็ที่สำคัญขณะนี้มีการพร่องน้ำเตรียมไว้เรียบร้อยครับ
ในคลองสำคัญสำคัญต่างๆเพื่อรองรับน้ำฝนนะครับ
แล้ววันนี้เนี่ยจะสั่งให้มีการหยุดการเรียนการสอนนะครับ
ในวันวันศุกร์ที่สี่นะครับทุกโรงเรียนนะครับเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายแก่นักเรียนครับ
นอกจากนี้นะครับทางจังหวัดเองก็ได้เตรียมรับมือกับปัญหาน้ำท่วม
ที่อาจจะเกิดขึ้นตามมานะครับโดยมีการเตรียมเรือรถประกอบอาหาร
แล้วก็อุปกรณ์การช่วยเหลือต่างที่ทางปพชุมพรและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ได้เตรียมพร้อมไว้หมดแล้วเช่นเดียวกันครับ
และหากย้อนกลับไปเมื่อสามสิบปีก่อนนะครับ
ทางจังหวัดชุมพรก็ได้เกิดเหตุประสบภัยธรรมชาติ
ที่ถือว่าร้ายแรงที่สุดอีกแห่งหนึ่งของประเทศเช่นเดียวกันนะครับ
นั่นก็คือพายุเกซึ่งได้สร้างความเสียหายให้กับจังหวัดชุมพรเป็นจำนวนมาก
โดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอประทิวนะครับ
มีผู้เสียชีวิตมากกว่าห้าร้อยคนนะครับ
และนี่ก็กลายเป็นร่องรอยของภัยพิบัติที่เกิดขึ้นกับประชาชน
และยังเป็นร่องรอยในใจของทุกคนที่ยังนึกถึงแล้วก็
ที่ที่จะหวาดกลัวไม่ได้กับภัยธรรมชาติที่จะเกิดขึ้น

และนี่นะครับก็เป็นบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นขณะนี้ที่จังหวัดชุมพรครับ
รายงานจากเทศบาลตำบลปากน้ำอำเภอเมืองชุมพร
ครับ ขอบคุณนะคะ คุณสมศักดิ์ศรีชุ่มค่ะ อืม